จากคดีไร้ส้มไปดูความใกล้ตัวที่ต้องจับตามองเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของภัยอันตรายจากอาหารการกิน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ระนองครับ
เพราะว่าที่ตลาดนัดขายอาหารสดทั่วไปอาหารทะเลทั่วไปนะครับ
ชาวบ้านก็ไปเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยปรากฏว่า
อยากจะซื้อปลาหมึกไปทำอาหารรับประทาน
ก็ไปเจอเจ้าปลาหมึกหน้าตาสีสันแปลกครับ
เป็นปลาหมึกที่มีลักษณะวงสีน้ำเงิน
หรือบ้างก็มองว่าเป็นสีม่วงปรากฏบนตัว
ก็ตั้งใจจะนำไปประกอบอาหารแต่ว่าเอะใจนะครับ
ดีครับที่เอะใจทันเพราะนั่นคือปลาหมึกที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกครับ

เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองครับชาวบ้านตำบลจบรอำเภอกระบุรี
หมึกที่ตลาดนัดก็พบว่าเป็นหมึกวงสีน้ำเงินที่มีพิษร้ายแรงนะครับ
จึงประสานไปยังสถานีประมงทะเลจังหวัดระนองเพื่อตรวจสอบ
ลักษณะปลาหมึกก็เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
นางสาวสุภานนท์สุขใสเล่าว่าไปซื้อหมึกสายจากแม่ค้าเร่
ทำอาหารกินที่ตลาดนัดทุ่งมะพร้าว
พอกลับถึงบ้านพบว่าหมึกสายลักษณะแปลกๆครับ
ลักษณะคือมีจุดสีน้ำเงินปะปนมาด้วยเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัว
ระหว่างเตรียมนำไปประกอบอาหารพี่สาวก็ทักว่าหมึกตัวดังกล่าว
ลักษณะคล้ายกับหมึกที่มีพิษซึ่งกำลังเป็นข่าวกันอยู่
ว่ามีห้างใหญ่นำไปวางขายก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นายมนตรีสุมนทานักวิชาการประมงชำนาญการสถานีประมงทะเล
จังหวัดระนองนั้นบอกว่าหมึกดังกล่าวนั้นเป็นหมึกสายวงน้ำเงิน
ซึ่งเป็นหมึกที่มีพิษร้ายแรงมากถ้าหากว่าถูกกัดนั้น
ก็จะเสียชีวิตในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
เพราะว่ามีพิษรุนแรงและต่อให้โดนความร้อนแล้ว
จากการทำอาหารแล้วก็ตามนะครับคุณผู้ชม
พิษนั้นก็ยังคงอยู่ดังนั้นต้องระมัดระวังและหลีกเลี่ยงสังเกตให้ดีครับ
ถามว่าพิษมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
หลักๆแล้วก็จะมีอยู่หลากหลายลักษณะอาการด้วยกัน
แต่สิ่งสำคัญที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพิษที่ทำให้เกิดอันตรายมากที่สุดในโลก
นั่นก็คือออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทครับทำให้เกิดอาการอัมพาต
ซึ่งฤทธิ์นี้คล้ายกันกับปลาปักเป้านะครับ
ทำให้หายใจไม่ออกครับแล้วก็กล้ามเนื้อต่างนั้นก็รู้สึกว่าอ่อนแรง
นี่คือพิษที่เกิดขึ้นไปดูกันต่อว่าแล้วถ้าหากว่าเราบังเอิญ
ไปถูกเจ้าหมึกนี้กัดเข้า ต้องถูกกัดนะครับ
น้ำลายมีพิษแล้วก็จะปล่อยพิษต่างออกมา
จะต้องทำอย่างไรก็จะต้องนำอากาศเข้าสู่ปอด
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว
รีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนนำส่งโรงพยาบาลใช้เครื่องช่วยหายใจ
และผู้ป่วยนั้นก็น่าจะต้องได้รับการรักษาโดยเร็ว
และมีโอกาสจะฟื้นกลับมาเป็นปกติ
นี่คือต้องประเมินแบบวินาทีต่อวินาที
ดังนั้นคุณผู้ชมนะครับในพื้นที่ต่าง
ถ้าหากว่าเจอหมึกลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
มีพื้นจุดสีน้ำเงินอยู่บนตัว
สันนิษฐานก่อนว่าถ้าหมึกสีสันแปลกๆสีสวยงามแบบนี้
อาจจะเป็นหมึกที่มีพิษได้ ดังนั้นไม่มั่นใจติดต่อสอบถามกับหน่วยงานต่างๆ
ธรรมชาติของหมึกบลูลิงนี้นะครับตอนเด็กๆของเขานั้นก็จะมีขนาดเท่าประมาณเมล็ดถั่วเขียวครับ
แต่พอโตขึ้นมาหน่อยจะขนาดประมาณลูกกอล์ฟดังนั้นพิษภัยอันตรายต่างๆนั้นต้องระมัดระวังด้วย
ปกตินั้นอยู่ในพื้นทะเลลึกจะไม่ค่อยอยู่บนบนชายหาดต่างๆ ต้องระมัดระวัง
ส่วนใหญ่คือติดมากับการที่จะไปตกปลาตกเบ็ดหรือว่าไปออกทะเลหาปลาของชาวตังเกนั่นเองนะครับ
สีสันสวยงามค่ะบางคนก็จะนำมาเลี้ยงไว้จริงแล้วผิดกฎหมายห้ามนำเข้าแล้วก็ห้ามนำมาเลี้ยงด้วย
เพราะฉะนั้นสัตว์แปลกก็ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วก็อย่ารับประทานเป็นอาหารนะคะ